เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสลากเงากันหน่อยค่ะ
ตอนนี้งานเข้าคุณแอนนากับคุณตะบอยสเกา
เพราะว่าทางกองสลากพลัสเนี่ยเขามีการไปแจ้งความดำเนินคดีสองข้อหานักเลยนะคะ
ทั้งเรื่องของนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จและก็ข้อหาช่อกงประชาชน
ประเด็นมาจากว่าสองคนนี้เขามีการคือคุณแอนนากับคุณตะนะ
เขามีการขายสลากินแบ่งรัฐบาลขายทางออนไลน์นี่แหละในเว็บไซต์เว็บหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามีคนมาร้องเรียนว่ามันเป็นสลากเงา
สลากเงาคืออะไรคือบอกว่าขายว่ามีเลขนี้นี่

กองสลักพลัสบอกว่าเขาเห็นภาพนะภาพที่คุณเอามาโพสต์อะ
ก็เป็นสลากที่กองสลากพลัสเขามี
แล้วก็มีคนที่ไปซื้อเนี่ยมาแจ้งกับเขาด้วยว่าซื้อไปแต่มันไม่มีใบ
สุดท้ายวันนี้เขาเลยไปแจ้งความเลย
ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าต้นเรื่องก่อนแล้วกันนะคะ
สำหรับคนต้นเรื่องที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลย
คือคุณพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือคุณน็อตเจ้าของกองสลากพลัส
ในฐานะนายกสมาคมผู้ค้าลอตเตอรี่ออนไลน์ เริ่มต้นเนี่ยเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก
ลักษณะขายสลากเงาหรือขายหวยทิพย์เขาว่าอย่างนี้เลย
คือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยไม่มีใบจริง สิบพฤษภาคมมอบหมายทนายไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ข้อหาหนักคือช่อกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และเผลออาจจะผิดตามพรบการพนันด้วย
ข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้แต่หลังจากแจ้งความจนถึงวันนี้
ไซต์เว็บนั้นก็ยังคงเปิดขายสลากอยู่เหมือนเดิมอืม
ไม่มีการหยุด เจ้าของเว็บกองสลากพลัสเขาบอกว่าที่ผมออกมาทำผมไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไรกับผู้บริหารของเอ่อเว็บไซต์ออนไลน์ขายสลากอันนั้นหรือจะเป็นคุณแอนนาหรือคุณตะเลยนะ
แต่ผมต้องการให้ธุรกิจขายสลากออนไลน์เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันควรจะเป็นอะซื้อขายกันอย่างตรงไปตรงมาก็เลยอยากจะได้คำตอบจากทั้งสองคนว่าขายรูปภาพสลากที่ไม่มีใบทำไม
หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคุณแอนนารู้เรื่องแล้วทางคุณจักรีนอะบกข่าวไทยเรื่องของข่าวบันเทิงของเราอะก็ติดต่อคุณแอนนาไปบอกเอ้ยเรื่องนี้มันยังไงกันแน่
คุณแอนนาเธอก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก เหมือนกันบอกว่าเพิ่งตื่นเพราะว่าเธออยู่ที่อเมริกา เวลามันไม่ตรงกันไงบ้านเราอะ อ๋อ
คุณแอนนาบอกว่า รู้เรื่องแล้วตกใจเหมือนกัน แต่ว่าแอนนาขอรวบรวมหลักฐานทั้งหมด และจะพูดครั้งเดียว ทีเดียวให้จบไปเลย
คือพี่แจ๊กกะรีนอะคุยกับคุณแอนนาบอกเอ้ย ขอขอรายละเอียดคร่าวๆหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น ก็ไลน์คุยกันคุณแอนนาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่อเมริกา คือยอมรับว่าเป็นตัวแทนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆนะ ครับ อ่า
แต่เธอมีสลากที่เป็นใบอะมีอยู่จริงไม่ได้ขายสลากเงาไม่ใช่สลากทิพย์ไม่ใช่หวยทิพย์อะไรใดทั้งนั้นแต่มันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะซับซ้อน
ครับ เราก็ถามว่าเอาจริงคิดว่าถูกกลั่นแกล้งหรือว่ามีใครเป็นศัตรูอะไรยังไงไหม
คุณแอนนาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องแปลกอะ
หลังจากที่เธอและเพื่อนออกมาไลฟ์เรื่องคดีคุณแตงโม
เธอบอกก็โดนโจมตีตลอดแล้วก็มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นหลายอย่าง
ที่เธอบินไปที่อเมริกาเนี่ยคือบินไปพักสมองพักใจพักหัวทุกอย่างเลย
พักผ่อนเลยแต่ย้ำนะคะว่าไม่หนีแน่นอนเดี๋ยวจะรีบกลับมาเคลียร์ทุกเรื่อง

แต่ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าเดี๋ยวคุณตะจะออกมาแถลงข่าวภายในสองสามวันนี้แหละ
เป็นการแถลงคนเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณแอนนาค่ะ
ทีนี้พอมันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยคุณตาเขาคุณตาเขามีการติดแฮชแท็ก
โชคดีใช่ไหมโชคดีลอตเตอรี่ใช่ไหมเราก็เลยเข้าไปดูในช่อง ยูทูบ โชคดีแฟมิลี่ค่ะ
คือมันเป็นช่องทางแนะนำการเป็นสมาชิกผลประโยชน์ที่จะได้รับ
แล้วก็ข้อดีของการซื้อสลากกับโชคดีลอตเตอรี่
คือจริงเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยขายสลากราคาแปดสิบบาท
แต่ทางกองสลากพลัสเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
ในเมื่อราคาขายส่งของทางออนไลน์ที่รับมาก็เก้าสิบกว่าบาทแล้ว
คุณขายต่ำกว่าทุนได้จริงเหรออันนี้เขาก็สงสัยเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้
คดีลอตเตอรี่เนี่ยอันดับแรกเชื่อไหมคะว่าแอนนาไปสืบค้นจากประวัตินะคะ
เขาบอกว่าในหนึ่งปีเนี่ยจะมีคนที่ไม่ได้ขึ้นรางวัลของกองสลากเนี่ย
ระดับหลักสิบหลักร้อยล้านเลย แสดงให้เห็นเลยนะคะว่า
หลายๆคนที่ซื้อสลากไปบางคนไม่ได้ตรวจหรือตรวจไม่ละเอียด
บางคนอายุมากแล้วนะฮะอาจจะข้ามบางเลขไปเป็นที่น่าเสียดาย
ถ้าคุณถูกสลากแล้วไม่ได้ขึ้น เพราะว่ากว่าจะซื้อเนี่ยมันก็ยากแล้ว
กว่าจะถูกเนี่ยยากกว่า แล้วกว่าจะตรวจจบสำหรับคนที่ซื้อเยอะเนี่ย
ยากจริงๆค่ะ โชคดีลอตเตอรี่นะคะ จึงตอบรับนะคะ
เป็นอะไรที่ตอบสนองนะคะผู้ซื้อจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อนะคะ
หรือว่าการจัดเก็บลอตเตอรี่นะฮะเราก็ทำให้ไว้ทุกอย่าง
หรือจะเป็นการตรวจลอตเตอรี่เราก็ทำให้อีกด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนทราบเรื่องแล้ว
คุณตะบอกว่าอีก สองถึงสาม วันนี้จะมีการแถลงข่าวคนเดียว
คุณแอนนาบอกว่ารวบรวมหลักฐานอยู่เดี๋ยวสิ้นเดือนพฤษภาคมกลับมาถึงไทยปุ๊บ
แถลงข่าวทันทีนะคะก็เดี๋ยวต้องรอทั้งสองคนออกมาชี้แจงนะคะ